คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เหตุการณ์นี้ต้องตรวจสอบหน่อยนะครับ
ว่าแก๊งนี้เป็นแก๊งข่มขู่อะไรหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านที่หมู่หนึ่งที่ตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต
เจ้าของบ้านหลังหนึ่งได้ร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวของเรา
แล้วก็ส่งภาพไปให้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้พาร์ทสามเนี่ยครับ
เป็นภาพของตู้น้ำหยอดเหรียญตั้งอยู่หน้าบ้านของเธอ
กีดขวางทางเข้าออกหน้าบ้าน กำลังตามหาอยู่ใครเอามาตั้ง
และเห็นว่าถูกข่มขู่ว่าถ้าอยากให้ยกออกจ่ายเงินมา
เอ้านี่มันหน้าบ้านฉันงงไปหมดแล้วนะฮะ
ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านที่อยู่บริเวณใกล้เคียง
เพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เขาไม่อยู่เขาอยู่ต่างประเทศ
ชาวบ้านบอกว่าตู้น้ำหยอดเหรียญเนี่ย ตอนนี้รู้แล้วว่าเป็นของสมาชิกอบตคนหนึ่ง
ของตำบลกรรมลา ซึ่งตู้น้ำถูกเอามาวางไว้
อยู่บริเวณเหนือคูระบายน้ำติดกับถนนสาธารณะ
บ้านบางหวานหมู่หนึ่งตำบลกรรมลา
แล้วก็เพื่อนบ้านแถวนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน
บอกว่ามันไม่ควรจะเอามาวางไว้ตรงนี้เลย
มันไม่เป็นจุดที่เหมาะสมและอีกอย่าง
มันก็จะไปขวางทางหน้าบ้านคนอื่นเขานะครับ
เจ้าของบ้านหลังนี้คือนางสาวราลักษณ์ฟริสเซ

เธอไม่ได้อยู่เมืองไทยนะเธออยู่ที่เยอรมนี

บอกว่ารู้เรื่องนี้หลังจากที่คนดูแลบ้านได้โทรมาบอก
บอกว่าอยู่เจ้าตู้ขายน้ำเนี่ย
มันก็มาตั้งขวางปิดทางหน้าบ้านแล้วมันไม่ใช่ตู้เล็ก

เออคนดูแลบ้านก็พยายามจะไปเจรจา
ให้เจ้าของตู้ยกตู้น้ำนี้ออกไปหน่อย
ปรากฏว่าถูกเรียกเงินค่าเคลื่อนย้ายตู้ ห้าหมื่น บาท
นี่ฮะคนดูแลบ้านพยายามขอความช่วยเหลือไปทุกทางแล้ว

เพราะเกรงกลัวอิทธิพล
อิทธิพลเจ้าของตู้นะฮะฟังเสียงหน่อยฮะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านที่ตอนนี้เธออยู่เยอรมนีนะครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดจะให้ยก ยกตู้ออก
เราต้องให้เขาห้าหมื่นบาทเป็นค่ายกตู้ ตู้น้ำออก
เขาบอกว่าที่นี้เขาได้ซื้อมา
เป็นจำนวนเงิน สามหมื่นห้าพัน บาท
แต่เขาจะให้รักจ่ายให้เขาห้าหมื่นพอ
เขาบอกว่าเขาซื้อมานานแล้ว

มันเป็นที่ตกสำรวจ
ตรงจุดที่ตั้งตู้เหรอคุณ?
เป็นที่ดินที่ซื้อขายได้เหรอคะ
เป็นที่ดินเล็กตรงนี้เหรอหัวมุมนี้เหรอ

เออนะฮะอันนี้ต้องมีการตรวจสอบนะคุณผู้ชม

เพราะว่าทางเจ้าของบ้านเนี่ยแล้วตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าอยากจะให้สื่อช่วยตรวจสอบให้หน่อย

และที่ดินที่ว่าเป็นข้างถนนตรงนี้
มันเป็นที่ที่ซื้อมากันเหรอ
นะครับดังนั้นเรื่องนี้คงต้องฟังคำชี้แจง
จากฝั่งของเจ้าของตู้น้ำหยอดเหรียญนี้ด้วย
ที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นของสมาชิกอบตคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ

เอามาวางได้ยังไงนะครับ
แล้วก็ติดกับถนนสาธารณะและอีกอย่าง
ที่ดินตรงนี้มีการซื้อขายกันจริงหรือไม่นะครับ
รอติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้กันด้วยนะครับ
ถ้าดูจากภาพนี้ก็เป็นแค่ไหลทางนะ

หรือว่ามันเป็นที่ที่ซื้อขายกันได้ตรงนี้